ประกาศมติที่ประชุมคณะกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทย
จัดตั้งสมาคมกีฬาได้ว่าดีใจ

หมายของสมาคมคืออยากให้คนไทยใช้เกมให้ถูกวิธี
รวมถึงกระตุ้นให้อุตสาหกรรมเกมในเมืองไทยเติบใหญ่อย่างมีทิศทางมากขึ้น
ระดับมือโปรประมาณห้าร้อยคนเลยนะครับที่ลงแข่งระดับนานาชาติ
ทำให้มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก
จากนี้ก็จะเร่งดำเนินการเกี่ยวกับเอกสารการจัดตั้งสมาคม
ซึ่งบรรจุเป็นกีฬาสาธิตที่ประเทศอินโดนีเซียอย่างแน่นอนครับ